หลายคนก็จะไปเที่ยวภูเขาเที่ยวอะไรแบบนี้เนอ

แต่ปรากฏว่าทริปนี้สนุกตาดำ
สนุกจนตาดำคือไม่ได้นอน

นอนไม่หลับ

จะตีหนึ่งเลยยังไม่ได้นอนเลย
เจ้าหน้าที่บอกให้นอนสี่ทุ่ม
เจ้าหน้าที่บอกว่า ถ้าใครส่งเสียงดังแจ้งได้

ก็เต็นต์ข้างเสียงดัง
หลายคนเห็นคลิปนี้สงสัยว่า

หรือเสียงวัวร้อง
หรือเสียงแพะร้อง

จังหวัดกำแพงเพชรค่ะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าสนุกตาดำเลย

นอนเลยจนตีหนึ่งเสียงยังดังอยู่เลย

เราก็นึกว่าปาร์ตี้กันไม่ได้หลับไม่ได้นอน

ตายแล้ว แต่ เห็นใจมากเลยมิวก็ไม่รู้จะขำดีหรือจะเห็นใจหรือจะยังไงดี

ต้องชิงหลับไปเลยพี่อุ๋ยเพราะหลับไปแล้วอาจจะแบบไม่ได้ยินแล้วมั้ง

บอกให้นอนสี่ทุ่มแล้วแล้วไม่ยอมนอน
เสียงกบเสียงเขียดมันเลยร้อง

หรือต้องก่อนกลางเต็นต์ก็ถามก่อนพี่นอนกลนป่ะ น้องนอนกลนป่ะ
บอกเขาไม่กรน เพราะเวลาเขากรนเขาไม่รู้ตัว